คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่อง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะกลับมาพบกับใบตองรัชตะวันกันอีกครั้ง

ก็ได้เตรียมเนื้อหาและข้อมูลทั้งจากการเปิดไพ่ยิปซีที่พี่ถนัด
อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไปขอคำแนะนำจากเขาเรียกว่าไงค่ะ
มีความมูนิดนึงไปกราบ ไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อืม ค่ะ
แล้วก็ไปขอเคล็ดลับในการทำบุญเสริมดวงจากอาจารย์ท่านอื่นๆมาด้วย
เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อ ที่จะให้ทุกๆท่านได้รับฟังอือ หือ
และเผื่อคุณผู้ฟังจะได้นำเคล็ดลับดีๆนี้ไปไหว้ไปมู
ไปเสริมดวงกันให้โชคดีกันทั่วหน้าไปเลย เยี่ยมไปเลยค่ะ
คุณพี่ค่ะถ้าอย่างนั้นก็อย่ารอช้านะคะ
ใบตองก็อยากรู้แล้วว่าเราจะไปมูกันที่ไหนมูยังไง
อะไรยังไงบ้างอย่า รอช้าค่ะคุณผู้ฟังพร้อมไหม จ้ะ
พร้อมจ้า ตอบแทนเลย พร้อมพร้อม เลย พี่รันพร้อมนะ โอเค
ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปมูกันให้รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่อง

โอเคมาลุยกันเลยดีกว่านะครับอาจจะขอเกริ่นนิดนึงก่อนนะครับ ค่ะอืม
คือก่อนที่จะเริ่มรายการเนี่ยทางตัวพี่รันเองเนี่ยก็ได้ค่ะ
อย่างที่บอกไปเนาะไปทำการกราบขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์และขอครูบาอาจารย์ที่ตัวพี่เองเนี่ย
ได้นับถือได้ศรัทธาอยู่แล้วนะครับไปขอพรไปขอบารมีมาเพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ช่วยชี้แนะแนวทางในการเสริมดวงชะตาให้กับทุกท่านทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ
ค่ะ และก็ได้คำแนะนำที่ได้มาแล้วเช่นเดียวกัน ก็ อืม
จะเป็นดังต่อไปนี้นะครับผม ครับ งั้นเริ่มเลยที่ราศีเมษ ค่ะ
อ่าซึ่งราศีเมษเนี่ยแนะนำให้ไปเสริมดวงชะตาในเรื่องเกี่ยวกับความเมตตา
ค่ะ โชคลาภและก็แคล้วคลาดจากภัยอันตราย นะคืรับอ ม
ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะแนะนำดังต่อไปนี้นะครับก็อยากให้คุณชาวชาวราศีเมษเนี่ย
ไปกราบไหว้กันก็จะมีกุมารทอง ใช่ถูกต้องคืรับอ๋อเพราะว่าเกี่ยวกับเด็กอม
ก็อะยกตัวอย่างที่เห็น ชัดๆเลยก็ไอ้ไข่ ค่ะ ไอ้ไข่หรือว่ากุมารองค์อื่นๆที่นับถือก็ได้
ได้หมดเลยเช่น เดียวกันนะครับส่วนถ้าไปสายเทพจีนนิดนึง อืม ค่ะ
ไหนๆไปไหว้นาจาแล้วก็อยากให้ไปไหว้พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ค่ะ
ซึ่งสถานที่ที่แนะนำก็ตามศาลเจ้าจีนหรือตาม วัดจีนต่าง อืม
ก็ไปขอพรกันได้เลย นะครับ ได้ค่ะแล้วการทำบุญนี่คือต้องยังไงอะคะ
การทำบุญไหนๆมีเรื่องเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ ก็อยากจะให้แนะนำ ค่ะ
ไปทำบุญเรื่องเกี่ยวกับเด็กละกัน เช่นเลี้ยงอาหารกลางวันเด็ก อืม
บริจาคทุนการศึกษาให้กับเด็กยากไร้เพื่อให้ เจ้าดวงชะตาของชาวราศีเมษนะครับ อืม
จะได้มีความเมตตาและมีการอุปถัมภ์ที่ดีๆเกิดขึ้นในปีสองห้าหกหกนี้ครับผม
ค่ะและสำหรับราศีพฤษภค่ะ ราศีพฤษภได้ไพ่ออกมาเป็นอัศวินถือดาบนะครับ
อัศวินก็คือเกี่ยวกับนักรบ ก็อยากให้ชาวราศีพฤษภเนี่ย อืม
ไปขอพรในเรื่องเกี่ยวกับเสริมความมั่นใจและความเติบโตและความก้าวหน้าในชีวิต ค่ะ
ในปีหน้านะครับก็อยากให้ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่า
องค์พระขันธกุมาร แล้วก็พระหนุมาน อืม ค่ะ
ซึ่งสององค์เนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเทพเจ้า
ในศาสตร์ของฮินดูที่เป็นเกี่ยวกับเทพแห่งการ นักรบ การต่อสู้
การต่อสู้ การชนะต่ออุปสรรคปัญหาหรือศัตรูอะไรต่างๆเนี่ย ค่ะ อืม
ที่ฮ่ะให้มันหมดไปสูงไปแพ้ภัยมันไปอ่าครับก็อยากให้ชาวราศีพฤศพ
ถ้าเชื่อนะก็อยากให้ลองไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสององค์นี้ละกัน
ค่ะ นะครับส่วนการทำบุญการทำบุญในของชาวราศีพฤษภนะครับ
ก็อยากให้หมั่นเจริญภาวนาจิตเช่นนั่งสมาธิ นั่งกรรมฐาน อืม ค่ะ
เพื่อให้เจ้าดวงชะตาของตัวเราเองมีความสงบและมีสติ
ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ให้ดับร้อน ดับภัยร้อน ค่ะ อืม
ดับพิษร้อนของตัวเราเอง นะครับรวม ถึงจะได้มีสมาธิที่เพิ่มมากขึ้น อื ม
เวลาจะทำการสิ่งใดๆเนี่ยก็จะได้มีสติที่ดีแล้ว ก็จะได้มี ค่ะ
ใจที่มั่นคงและมี จิตใจที่แน่วแน่เพิ่มมากขึ้น อืม อ่า
จริงๆสติมาปัญญาเกิด อันนี้สำหรับทุกราศีก็คือทำได้นะ อะถูกต้อง
ใช่เลย ฝึกนั่งสมาธิฝึกให้จิตใจเราสงบลงด้วยนะคะ ต่อใช่ครับผม
กันที่ราศีเมทุนค่ะ สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ
ตาให้กับตัวคุณเองนะครับ สำหรับชาวราศีเมถุน ค่ะ
ก็อยากจะแนะนำให้ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับพระศิวะ อื
พระแม่ ปารวตีหรือพระแม่อุมานะครับก็ถือว่าเขาเรียกว่าเป็นไงม ค่ะ
เป็นเทพที่เ ป็นคู่เป็นเขาเรียกว่าเป็น พ่อกับ แม่ เป็น คู่ ที่มี ความ รักมั่นคงต่อ
กัน ค่ะอืม ค่ะ ใช่ถูกต้องครับอันเนี้ยก็อยากให้ลองไปไหว้กันดู นะครับ
ส่วนถ้าเชื่อในศาสตร์ของเทพจีน อยากให้ลองไปไหว้ขอพรจากพระสังกระจาย อืม อ๋อ
เพื่อเรียกทรัพย์เพื่อเรียกความเมตตา มหา เสน่ห์เกิดขึ้นกับตัวท่านท่านเองนะครับ ค่ะ อืม
ค่ะ ถ้าเชื่ออยากให้ลองไปไหว้กันดูเนาะ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับการทำบุญนะครับ
ก็อยากให้ชาวราศีเมถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี้ยลองไปทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำสะอาด อื
เช่นบริจาคค่าน้ำ ร่วมบุญสร้างตู้เก็บน้ำ ค่ะ อื
แล้วก็บริจาคน้ำดื่ม อ่าเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้เจ้าชะตาเนี่ย ค่ะ
ได้พบเจอแต่ความราบรื่น ร่มเย็น และ เพื่อให้ชีวิตมีความพูนทรัพย์ อืม
หรือพูดง่ายๆคือมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะ ค่ะ อ๋อ
จริงๆน้ำก็เปรียบเสมือนเงินด้วยใช่ไหมคะ อืม ก็ ครับ ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง
เป็นการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำสะอาดเนาะ สำหรับ ราศีเมถุนนะคะ ใช่ ครับครับผม
ศีต่อไปกรกฎค่ะ ราศีกรกฎได้ไพ่ออกมาคือสองดาบกับราชาถือถ้วยนะครับ
สองดาบการาชาถือถ้วยเนี่ยอยากจะให้ชาวราศีกรกฎเนี่ย
ไปเน้นเสริมดวงชะตาเสริมพลังในเรื่องกับความหนักแน่น
แล้วก็ความมั่นคงให้กับชีวิตเพราะว่าได้ไพ่ราชาถือถ้วยมาด้วยเนาะ
มันก็จะทำให้เราแบบเหมือนเขาเรียกมีพละกำลังมีอำนาจ ที่เพิ่มมากขึ้น อืม
อยากให้หนักแน่น มั่นคง ค่ะ ใช่ใช่ถูกต้องครับ
ไหนๆละมีความว่ามั่นมีคำว่าคงนะครับ ก็อยากให้ชาวราศีกรกฎ อืม
ถ้าเชื่อในศรัทธาในเรื่องเกี่ยวกับเกจิอาจารย์ นะครับ ค่ะ
อยากให้ลองไปไหว้หลวงปู่มั่น อ่าที่วัดป่าสุทาวาสนะครับ อา ค่ะ
รวมถึงหลวงพ่อกวยที่วัดโคสิตาราม หลวงพ่อ โตที่วัดพนัญเชิง อื ม ค่ะ
หรือก็ในกรุงเทพก็อย่างสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีหรือวัดระฆัง
อื มนะครับรวมถึงใครที่อยู่ทางใต้ก็อยากให้ลองไปขอพรจากหลวงปู่ทวดที่วัดช้างให้ด้วย โอ้
คือเป็นเกจิทั้งนั้นเลย อะ ค่ะ ใช่ ครับ อ่านะครับ
ไปเสริมบุญเสริมดวงชะตาไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวที่ผมว่ามานะครับ ค่ะ
ส่วนการทำบุญชาวราศีกรกฎอยากให้ปีนี้เนี่ย
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี้ยมันทำบุญในเรื่องเกี่ยวกับด้านศาสนา อ๋อ
ก็อย่างเช่นทำบุญให้กับวัดร่วมสร้างอุโบสถร่วมซ่อมแซมบูรณะวัดค่ะ
รวมถึงถ้ามีโอกาสเป็นเจ้าภาพการทำหนังสือเรียนหรือบทสวดมนต์ อืม
อะไรประมาณนี้ ก็อยากให้ลองทำบุญในลักษณะนี้เช่น เดียวกั ค่ะ โอ้
สนใจนะร่วมเป็นเจ้าภาพทำหนังสือสวดมนต์ ใช่
หรือหนังสือเรียนหรือบริจาค สิ่งของเกี่ยวกับการเรียน ใช่ อ่า
ใช่ครับ รวมถึงอันนี้อันนี้เสริมเพิ่มเติม ก็ได้เหมือนกันค่ะ
ถ้าใครมีมีความคิดอยากจะเป็นเจ้าภาพการทอดผ้าป่า
ทอดกฐินใน ปีสองห้าหกหกเนี้ยทำได้เช่นเดียวกัน ค่ะ อืม
นะครับก็ร่วมบุญสร้างบุญสร้างกุศลตรงนี้ได้ด้วยเช่น
เป็นบุญใหญ่เหมือนกันเนาะ มาค่ะมากันที่ราศีสิงค์ค่ะ ใช่ครับผม
จะเรียกว่าเป็นไพ่ที่มีความเร้นลับ มีบางสิ่งบางอย่าง อืม
เข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวชาวราศีสิงห์ อุ๊ยจริงเหรอขนลุกแล้วเนี่ย
แต่บอกไว้ก่อนนะไม่ใช่มาไม่ดีนะมาดี รวมถึงเขาเหมือนเขาเรียกว่าไงอ๋อ
เป็นไพ่ที่จะบ่งบอกเรื่องเกี่ยวกับว่าอะเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีบางสิ่งบางอย่าง
หรือเขาเรียกว่ามีเทวดา ข้างกายเราอะ คอยปกปักรักษาเราอยู่นะ ค่ะ
แต่ แค่ว่าเราต้องไปเสริมบุญเสริมดวงให้กับเขาด้วยเช่นเดียวกัน ก็อยากให้ไปทำบุญในเรื่องเกี่ยวกับการชะล้างสิ่งที่ไม่ดี อืมอืม
ให้ มันหมดออกไปหายไป นะครับ รวมถึงสร้างบุญญาบารมีที่ดีๆเกิดขึ้นใหม่ให้กับตัวเรา อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
อะไรที่ไม่ดีก็ออกไป เสริมสร้างสิ่งใหม่ๆก็คือปีใหม่เตรียมรับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น ใช่แล้ว
ใช่แล้วจ้ะก็อยากให้ลองไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อ่าเราน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วคือ ค่ะ
พระพรหมสีหน้า อ๋อตรงแยกราชประสงค์ อ่าใช่อันนี้
จุดสังเกตได้ง่ายๆเลย สำหรับคนที่อยู่กรุงเทพ ค่ะ ใช่
หรือตามเทวสถานที่ต่าง ๆ ใช่ครับ ก็จะมีพระพรหมอยู่ แล้ว
ค่ะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคือใครสะดวกที่ไหน
ใครไปที่ไหนไปได้หมด รวมถึงถ้าแบบเขาเรียกว่าอ่า ค่ะ
คนที่อยู่คอนโด หรืออยู่ที่พักเป็นห้องพักอะไรเงี้ย อืม ก็จะ
มีพระพรหมที่ด้านล่างอยู่แล้ว ถ้าสะดวกแบบนั้นก็ได้ อ่าส่วนใหญ่เนาะ
ก็ได้เช่นเดียวกันไม่มีปัญหา แต่อย่างใดครับ โอเค อ๋อ ค่ะ
ส่วนการทำบุญการเสริมดวงให้กับชาวราศีสิงห์นะครับ
ปีนี้อยากให้หมั่นทำบุญในเรื่องเกี่ยวกับอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้อยู่บ่อยๆนะครับ
รวมถึงใครที่เคยไปบนบานศาลกล่าวกับเจ้า ที่เจ้าทางที่ใดๆเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย
ปีสองห้าหกหกนี้หรือความจริงไม่ต้องปีสองห้าหกหกหรอก คิดได้คิดได้ก็ทำเลย
อยากให้รีบไปแก้บนกันดีกว่า เพื่อเป็นการชะล้างเหมือนเขาเรียกไงจะได้หมดหนี้สินต่อกัน ค่ะ
อ่าถือว่าเป็นโอกาสในการเคลียร์การแก้บนต่างต่างหรืออะไรก็ตามที่ติดค้างอย่าง
ที่บอกว่าเคลียร์สิ่งเก่าๆแล้วเตรียมรับสิ่งใหม่ๆนั่นเองนะคะ ใช่แล้วจ้ะ
ส่วนราศีต่อไปราศีกันค่ะ ราศีกันนะครับได้ไพ่ออกมาคือเด็กถือถ้วย อื
เด็กถือถ้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นเด็กที่เหมือนเขาเรียกว่ามีจิตใจยิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุย
พูดง่ายๆจะเป็นเด็กที่มีในแง่บวกละกันคิด บวกนะครับ ก็อยากจะให้ไปเสริมดวงในเรื่องเกี่ยวกับการปัดเป่าอุปสรรคภัยอันตรายใดๆให้หมดไปสูญไปสิ้นไปนะครับ ค่ะ อืม ค่ะอืม
เพราะถ้าอ่าถ้าอย่าง อี พี ที่แล้วเนี่ยราศีกันถือว่าอาจจะมีเป็นราศีที่อาจจะไม่ค่อยจะทรงดีสักเท่าไหร่ นะครับ ค่ะ
ก็อยากให้ลองไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปัดเป่าอุปสรรคปัญหาตรงนี้ให้หมดไปก็คือ พระพิฆเนศ อืมอ๋อ
เพราะว่าพระพิคเนตเราเล่าไปแล้วด้วย เนาะใน อี พี ก่อนๆว่าท่านเป็น เทพแห่งความสำเร็จ ใช่ถูกต้อง ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็ ขจัด อุปสรรค ใช่ ถูกต้องครับก็อยากให้ชาวราศีกันลองไปขอพรกับพระพิฆเนศดูนะครับก็คือจริงๆขออะไรก็ได้ อืม ค่ะ
ส่วนการทำบุญไหนๆขึ้นเด็กถือถ้วยแล้วก็ ปีนี้อยากให้ชาวราศีกันทำบุญในเรื่องเกี่ยวกับเด็กอืม
เช่น บริจาคทุนการศึกษา บริจาค เครื่องอุปโภคบริโภคที่เกี่ยวกับเด็ก นะครับค่ะ อืม
อย่างเช่นยกตัวอย่างอันเนี้ยพี่จะทำบุญเสริมดวงให้กับดวงชะตาตัวเองบ่อยๆก็คือเพื่อนพี่เขาอยู่ต่างจังหวัดนะเนาะเป็นครูต่างจังหวัด ค่ะอา
ก็จะช่วยค่าเล่าเรียน นอกจาก ค่าเล่าเรียนแล้วก็ทุนการศึกษาชุดนักเรียน ทุน การศึกษาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอ๋
อุปกรณ์ทางการเรียนให้กับเด็กๆด้อยโอ่ กาสหรืออะไรต่างๆใช
ใช่ถูกต้องครับ รวมถึงอยากให้ทำบุญเสริมดวงที่เกี่ยวกับน้ำ อืมอื
เช่นบริจาคค่าน้ำสร้างตู้เก็บน้ำบริจาคน้ำดื่มนะครับ
รวมถึงอยากให้ชาวราศีกันในปีสองห้าหกหกเนี้ยมันกรวดน้ำอุทิศกุศลผลบุญให้บ่อยครั้ง
เพื่อ เสริมดวงชะตาให้พบเจอแต่ความราบรื่นร่มเย็นให้กับชีวิตนะครับ ค่ะ
ส่วนราศีต่อไปราศีตุลค่ะ
ราศีตุลได้ไพ่เด็กถือไม้ก็เป็นเด็กเหมือน กัน อืม โอ้ย
ทำไมเด็กออกเยอะเหมือนกันนะเด็ก
ม ใช่นะครับอ่าไหนไหนเด็กถือไม้ละเด็กถือไม้กับเด็กถือถ้วยองค์เดียวกันเลย หน้าเนาะ

นะครับอยากให้ชาวราศีตุลไปเสริมพลังแห่งความเมตตาเสน่หาและความมั่นใจนะครับ
ก็ไปไหว้พระพิฆเนศกันเนาะส่วนการทำบุญอยากให้ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาก็จะคล้ายๆกับราศีกันเลยครับ

ก็ บริจาคทุนการศึกษาให้กับเด็กยากไร้บริจาค ชุดนักเรียนให้กับเด็กที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับค่ะ อืม ค่ะ

แต่ที่จะต่างกันกับราศีกันนิดหน่อยก็คือชาวราศีตุลเนี่ยอยากให้ไปเติมน้ำมันตะเกียงที่วัด อ๋อ
คือราศีกันจะเป็นเรื่องของบริจาคค่าน้ำ

แต่ถ้าเกิดเป็นราศีตุลแนะนำให้บริจาคค่า ไฟ บริจาค ค่า ไฟ

หรืออีกอย่างหนึ่งคือไปถวายหลอดไฟ อ๋อ
เพิ่มแสงสว่างให้กับตัวเราเองนะ
เพื่อที่จะให้ชาวราศีตุลเนี่ยเพิ่ม
ความสว่างไสวและความโดดเด่นให้กับชีวิตในปีหน้า
จะ ได้มี ทาง สว่าง สอง พันห้าร้อย หกสิบหก อ่า

และสำหรับราศีพิจิกค่ะ ราศีพิจิกเนี่ยได้ไพ่ออกมาคือ
ไปเสริมดวงเติมพลังให้มีแรงขับเคลื่อนในการก้าวเดินหน้า
ไปในทางที่ดี นะครับขอพรอยากให้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าคนนับถือในองค์เทพจีนแล้วกัน ก็อยากให้ลองไปขอพรกับเจ้าแม่ทับทิม ค่ะ
เจ้าแม่ทัพทิมจริงเขาบอกว่าขอพรเรื่องของความรักได้ด้วยใช่ไหม ใช่
ถูกต้องแล้ว ก็การเดินทางการทำอะไรให้มันราบรื่น ค่ะ อ๋อ
ปลอดภัย นะครับถ้าตามตำนานของเจ้าแม่ทับทิมเนี่ย ค่ะ
เขาก็เหมือนจะเป็นเจ้าแม่หรือจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองกับคนที่ อยู่ติดริมทะเล อืม อา
และลืมบอกไป Temperance เนี่ยเป็นไพ่เรื่องเกี่ยวกับติดทะเลด้วยนะ
อ่าก็อยาก ใช่ถูกต้อง อาจจะมีการเดินทางการขับเคลื่อน อื
ก็เลยอยากให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยไปกราบไหว้ขอพรกับเจ้าแม่ทับทิมดูแล้วกันนะครับ อืม
นอกจากเจ้าแม่ทับทิมแล้วเนี่ยก็อยากให้ไปเสริมดวงกับอลองไปไหว้พระขอพรกับเจ้าแม่กวนอิม
พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เจ้าแม่กวนอิม ค่ะ อื
ไปได้เลยคือตามศาลวัดจีน ทั่วไปได้หมด อ่า อืมทั่วไปทั่วประเทศ
แต่ แต่ถ้าอันนี้ขอเสริมนิดนึงนะ เหมือนไม่รู้ว่าแอบขายของหรือเปล่า ไปได้หมด ค่ะ
ยังไงอันนี้พี่ชอบไปที่มูลณ์และนิทิเทียนฟ้าตรงเยาวราชใช่อืม
ตรงนั้นคนไปเยอะเหมือนกัน อะ สำหรับชาวกรุงเทพ อ่าอันนี้จะไปบ่อยนะ ครับ
ถ้า มี โอกาสนะคะ ใช่ ครับ ครับผมส่วนการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีพิจิกนะครับ
ก็อยากไหนๆพูดถึงมีไพ่เกี่ยวกับน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ
ก็อยากให้ไปทำบุญเสริมดวงที่เกี่ยวกับน้ำ เช่นบริจาคค่าน้ำเหมือนเดิม ค่ะ
บริจาคน้ำดื่มนะครับ แล้ว ก็หมั่นกรวดน้ำให้บ่อยครั้ง อืม อืม
เพื่อเสริมดวงชะตาให้พบเจอแต่ความราบรื่น ในชีวิตนะครับ อืมจริงๆทุกราศีก็กรวดน้ำบ่อยๆ
ทำได้ แหละ แต่แค่ ว่าอยากจะแบบเหมือนประมาณว่า ได้ ทำได้เหมือนกันนะ คะ เน้
ไปที่ราศีไหนเป็นพิเศษ ที่ควรจะทำมากหน่อยในปีหน้า ใช่ถูก ต้องครับ
ใช่แล้วจ้ะ ราศีธนูเปิดไพ่ออกมาได้ มาถึงราศีธนูค่ะ
นะครับก็อยากให้ชาวราศีธนูเนี่ยไปเสริมพลังอำนาจและบารมี
รวมถึงความมั่งคั่งที่จะเกิดขึ้นในปี สองห้าหกหก นี้ นะครับ อืม
อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะแนะนำเป็นพิเศษเลยให้ชาวราศีธนูไปกราบไหว้
ก็ไปขอพรกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระนเรศวรหรือ อ๋อ อืม
อ่าถ้าอย่างคนในกรุงเทพ ก็พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือ ค่ะ
พระปิยมหาราช อ่ารัชกาลที่ห้านะครับ รัชกาลที่ห้า ค่ะ
ก็ไปกราบขอพรขอโชคขอสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นได้นะ ครับ อืม ค่ะ
ส่วนการทำบุญอยากให้ไปทำบุญในเรื่องเกี่ยวกับศาสนา อืม
สร้างโบสถ์สร้างวัดร่วมเป็นเจ้าภาพบูรณะซ่อมแซม วัดอะไรประมาณนี้ ค่ะ
ซื้อกระเบื้องหลังคาอะไรได้หมดเลย อืม ได้หมดได้หมดนะครับ
รวมถึงการกราบไหว้พระหรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านด้วย เอย
อันนี้สำคัญมาก อืม ใช่ครับ อ่าหรือถ้าเอาง่ายๆนะ
พระในบ้านคือใคร ใช่นะครับก็กราบไหว้ท่านบ่อย คุณพ่อคุณแม่
หรือบางคนพี่เคยเห็นเนาะพวกอย่าง อาจารย์ดูดวงที่พี่รู้จักกันเนี่ย ค่ะ ค่ะ
ก็คือเหมือนให้คุณพ่อคุณแม่ให้พรด้วย
ใช่ถูกต้อง ก็จะเป็นสิริมงคลกับชีวิตด้วยเช่นเดียว
ใช่แล้วครับ ถ้าเชื่อก็ลองกันดูเนาะสำหรับชาวราศีธนูนะครับ นะคะ
ค่ะ เหลืออีกสามราศีมาต่อกันเลยไหม ต่อเลย
โอเค ราศีถัดไปครับคือ ราศีมังกร มังกร
ราศีมังกรเปิดไพ่ออกมาได้ราชินีถือไม้
ราชินีถือไม้เนี่ยก็ถือว่าอยากให้ชาวราศีมังกรเนี่ย
ไปเสริมดวงชะตาเสริมพลังแห่งความสำเร็จ อื
ความเสน่หาที่ ดีและเพิ่มปัญญาเป็นเลิศให้กับตัวเราเอง ค่ะ อ๋อ
ก็คือเรื่องเมตตามหา นิยม สติปัญญาด้วย นิยมแล้วก็สติปัญญา นะครับ
ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะแนะนำเป็นพิเศษให้ไปกราบไหว้
พระแม่ลักษมีเนี่ยเป็นตัวแทนแห่งความมั่งคั่ง อื
โชคลาภทรัพย์สิน ใช่ครับ และความสวยงาม อืม
ความเกิดปัญญา มี สติปัญญาที่ดีเป็นเลิศอืม

ปัญญาอย่างที่ บอก อืมใช่ ถูกต้องครับ
ก็ลองไปกราบขอพรจากพระแม่สององค์นี้ได้นะครับ ค่ะ

ตามที่ที่ผมบอกนะ คือตามสะดวก สะดวกที่ไหนใครไปที่ไหนไปได้หมด เออ ค่ะ อืม
ส่วนการทำบุญของชาวราศีมังกรนะครับก็อยากให้ทำบุญเสริมดวงในเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาเหมือนเดิม ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับผู้สูงวัยผู้สูงอายุ เข้ามาด้วยเช่น เดียวกัน อืม โอ้
อย่างเช่น บริจาคทุนการศึกษาให้กับเด็กนะ ครับ หรือมีโอกาสก็อยากให้ไปร่วมเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับผู้สูงอายุ ค่ะ อืม
หรืออันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งนะอันนี้ เพื่อนพี่ที่เป็นหมอดูเหมือนกัน ค่ะ
เขาก็จะแนะนำว่าให้ลองไปบริจาคค่ายาค่ารักษาที่โรงพยาบาลสงฆ์
นี่หนูเพิ่งทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ ไป โดยที่เมื่อก่อนเนี่ยจะไปประจำช่วงวันเกิด อ๋อเห รอ
แต่เนี่ยจะสิ้นปีก็เลยอะทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ซะหน่อย

ราศีกุมได้ไพ่ออกมาคือราชาถือไม้อ่าเมื่อกี้มังกร โอ้
คราวนี้ราชาก็ต้องเป็นผู้ชายอ่าเทพผู้ชายอ่าใช่นะครับก็อยากให้ชาวราศีกุมนะครับไปเสริมดวงเสริมพลังในเรื่องเกี่ยวกับความโชคดีความโดดเด่นในการเจรจาติดต่อสื่อสารค่ะรวมถึงไปรับพลังความเมตตาที่ดีอืมอ่านะครับอยากจะให้ชาวราศีกุมเนี่ยไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับพระนารายแล้วก็พระปิย

บริจาคอุปกรณ์ทางการ ศึกษา ก็ได้ตามที่สะดวกเลย ศึกษาได้หมดอันนี้รวมถึงเขาเรียกว่าถ้าใครมีชวนทำบุญในเรื่องเกี่ยวกับสร้างโรงเรียน ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะ อ่าลองดูอ๋ อเออเป็น บุญใหญ่เกี่ยวกับการศึกษาจะได้เสริมเรื่องของ สติปัญญาเราไปด้วย นะคะ มา มาต่อกันที่ราศีสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับราศีมีนค่ะ อ่าใช่ถูกต้อง ครับผม ราศีมีนเปิดไพ่ออกมานะ
บอกไว้ก่อนเลยนะเดฟเนี้ยไม่ใช่ว่ายแย่เขาเรียกว่าเป็นสิ่งตายไปแล้วแล้วเกิดใหม่ใช่ถูกต้องอ่านี่รู้ด้วยนี่ดูดวงบ่อยโอเค
ชาวราศีมีนนะครับอยากให้ไปเสริมพลังในเรื่องเกี่ยวกับความมีอำนาจบารมี
เพื่อให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งที่ไม่ดี รวมถึงจะอาจจะได้โชคได้ลาภบ่อยๆในปี หน้า สองพันห้าร้อยหก สิบหก ด้วย อืมอุ๊ย
อยากย้ายราศีไปอยู่ ได้ไหม เดี๋ยว
ใจเย็นคุณน้องขา นะครับอะ ถ้าจะแนะนำในเรื่องเกี่ยวกับอยากให้ชาวราศีมีนไปไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ค่ะ
อุ้ยช่วงนี้ฮิตนะท้าวเวสสุวรรณเนี่ยทั้งปีหกสิบห้าเนี่ยฮิตมากฮอตมากนะคะ ปีหน้าก็ยังจะฮิต
แล้วก็พญายมราชเนี่ยเท่าที่อ่านข่าวมานะ เริ่มมีคนไปขอแล้ว อืม
ส่วนใหญ่เขาจะขอเรื่องของสุขภาพ อืม การเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย อ่าใช่ถูกต้อง ใช่ครั

ถ้าตามตำนานเนาะ ตำนานคติความเชื่อเนาะ อืม
พระศิวะเนี่ยก็ถือว่าเป็นเทพใหญ่สูงสุดของเทพฮินดู และท่านเป็นเทพเรื่องเกี่ยวกับการขจัด ค่ะ
การทำลายทำลายสิ่งที่ไม่ดีที่มันเป็นเพศภัย อะไรไม่ดีทั้งหลายเนี่ย ค่ะ
ท่านเป็นเทพทางด้านนี้อยู่แล้ว นะครับก็ ถ้าสะดวกอยากให้ลองไปไหว้ดูแล้วกัน อืม
ค่ะ ที่ไหนก็ได้เหมือนกัน ตามแต่สะดวกนะคะ นะครับ ใช่ครับ ผม ใช่แล้วจ้ะ
ส่วนการทำบุญเสริมดวงนะครับก็อยากให้ชาวราศีมีนนะคะ
ไปทำบุญเสริมดวงในเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์อะ อ่าเช่นร่วมบริจาคเงินซื้อเครื่องมือทางด้านการแพทย์ อืม
อุปกรณ์ทางการแพทย์ ใช่ค่ายาหรืออะโรงพยาบาล สงฆ์ก็ได้ละนะครับอืม โรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้ ค่ะ
รวมถึงทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคซื้อโลงศพให้กับศพที่ ไม่มีญาติ อ๋ออา บริจาค
นี่ก็ไปทำเหมือนกันเป็นบริจาคผ้าห่อศพ อืม อ่าได้เหมือนกัน
ถือว่าได้ได้เลยนะครับแล้วก็อยากให้หมั่นทำบุญในเรื่องเกี่ยวกับการปล่อยชีวิตสัตว์ค่ะ
ไถ่ชีวิตโค กระบือปลา ต่างๆ ปล่อยปลาหน้าเขียงไง เออหนู หนูเพิ่ก็กระบือปล่อย ปล่อยนกปล่อยปลา อ่า ได้ได้
ให้กับตัวเราเอง เพิ่มมากขึ้นนะครับ ค่ะ โอ้โหอะครบถ้วนสิบสองราศีฟังไปก็อย่างที่บอกว่า
จริงๆแล้วเป็นแค่เคล็ดลับในการที่อยากจะแนะนำให้เสริมดวงนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ จ้ะครับ
รับรองว่าเต็มอิ่มจุใจแหละแต่ก็เอาจริงๆนะ ใบตองเองก็คิดว่า ครับผม จ้ะ
เราสามารถไปกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดๆก็ได้ที่เรานับถืออยู่แล้วด้วยใช่
ใช่อะอันนี้ขอเสริม นิดนึง คุณผู้ฟังบางท่านเนี่ยอาจจะคิดว่า อืมค่ะ
อ้าวเราก็ไหว้องค์นั้นๆไหว้องค์เดิมๆอยู่แล้วเนี่ย จะต้องเปลี่ยนเลยไหมคะ อืม
พี่รันพี่ใบตอง จะบอกว่าไม่ต้องก็ได้นะ จะไหว้องค์ไหนก็ได้ที่เรานับถือเราศรัทธา ค่ะ อืม
จริงที่เล่าให้ฟังที่นำมาบอกกล่าวกันเป็นการเสริมเกล็ดความมูเล็กน้อย
ให้ทุกท่านได้รับรู้กันเพิ่มเติมเผื่อใครแบบว่ามีโอกาสได้เดินทางไปที่ไหน
แล้วได้ เจอเทพเจ้าเจอเทพทางจีนทางฮินดูทางไทย อืม
ความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปแล้วอยากจะมีโอกาสกราบไหว้สักการะ
และที่มันเหมาะกับดวงชะตาราศีของเรามีโอกาสก็ลองกราบไหว้ดูได้นะคะ ใช่แล้ว
รับฟังเนื้อหากันมาแบบเต็มอิ่มจุใจนะ ในช่วงปีนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้นมากมาย ครับ
แต่ ถ้าเกิดว่าใครมีสถานที่ที่ แนะนำว่าควรจะไปไหว้ไปขอพรไปมู ครับ อ่า
หรือท่านไหนมีประสบการณ์อยากจะเสริมดวงด้วยวิธีอื่นๆและอยากจะบอก ต่อเรา อา
ส่ง เนื้อหาข้อมูลมาให้พวกเราได้เช่นเดียวกันนะคะ ใช่แล้ว
และเดี๋ยวใบตองกับทีมงานกับพี่รันเนี่ยก็จะมีการคัดเลือกนะว่าเรื่องไหนน่าสนใจ
หรือว่ามูแบบไหนแล้วดีแบบไหนแล้วปังอันไหนที่มีความน่าสนใจเป็นพิเศษ
ทางเราก็จะหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวมาบอกเล่าบอกต่อให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ

หรือใครอยากจะแสดงความคิดเห็น คอมเมนต์เพิ่มเติม แนะนำติชมกันมาได้เหมือนเช่นเคยเลยนะจ๊ะ

แจ้งเตือนที่ Channel ไทยรัฐออนไลน์ของพวกเราด้วยนะคะ
จะได้ ไม่พลาดเนื้อหาเด็ดๆที่พวกเราพร้อมนำเสนอให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน จ้า
แล้วเราจะไปมูกันให้รู้ มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่อง
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ลันมากนะคะแล้วก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่พี่ลันล่วงหน้าด้วยนะคะ
จ้ะ แล้วก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เลยนะคะ
แล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายบ๊ายบายครับ